เพิ่งออกจากบ้านถ้าไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้นะคุณผู้ชม
เพราะว่าถ้าใครน้ำมันในรถยนต์เนี่ยพร่องแล้ว

ราคาขึ้นแล้วนะครับสำหรับกลุ่มเบนซินแล้วก็โซฮอล์ขึ้นมา

มันอาจจะเป็นเทรนด์ขาขึ้นด้วยอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมฮะ
ลองเปิดกระเป๋าสตางค์ดูมีแบงค์ยี่สิบหรือเปล่า
ดูนะว่าแบงค์ของคุณเลขอาราบิกกับเลขไทย
มันตรงกันหรือเปล่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เรื่องแรกเลยคุณผู้ชมฮะเปิดกระเป๋าสตางค์ดู
ถ้ามีแบงค์ยี่สิบชนิดพอลิเมอร์ดูหน่อยว่าเลขบนแบงค์ทั้งเลขไทยกับอาราบิก
มันตรงกันไหมอะเพราะธนาคารแห่งประเทศไทยครับออกมาเปิดเผยว่า
แบงค์ยี่สิบชนิดพอลิเมอร์ล็อตที่จ้างผลิตโดยบริษัท
มันมีลักษณะบกพร่องคุณผู้ชมฮะเลขไทยไม่ตรงกับเลขอาราบิก
ซึ่งทางแบงก์ชาติได้ระงับการจ่ายธนบัตรล็อตนี้ที่ยังเหลืออยู่ทันที
โดยต้นทางนะครับก็คือบริษัทผู้ผลิตเขาก็ยอมรับว่ามีข้อผิดพลาดจริงในกระบวนการผลิตเนี่ย
แล้วมันตรวจสอบตามปกติไม่พบอะสิแต่ก็พร้อมจะแก้ไขร่วมกับแบงก์ชาติครับ
ซึ่งทางแบงค์ชาติก็เร่งนำธนบัตรบกพร่องชุดนี้ออกจากระบบแล้วครับ
แต่ถามว่าแบงค์ยี่สิบที่เลขไทยกับเลขอาราบิกมันไม่ตรงกัน
ยังใช้ชำระหนี้ตามกฎหมายได้หรือเปล่าแบงค์ชาติยืนยันยังใช้ได้ครับ
ส่วนเรื่องนี้ก็ต้องรู้ครับสภาเพศรัชกรรมมีมติให้เพิ่มบทลงโทษ
พักใช้ใบอนุญาตผู้ประกอบวิชาชีพเพศรัชกรรม
หากว่ามีเจตนาแขวนป้ายชื่อไว้ในร้านขายยา
แต่ไม่ได้มาปฏิบัติหน้าที่ในร้าน
จะโดนลงโทษพักใช้ใบอนุญาตสองปีเลยนะ
โดยสภาเพศรัชกรรมครับกำหนดให้เพศรัชกรเนี่ยต้องเข้าปฏิบัติหน้าที่ตามกำหนด
หากตรวจพบว่าไม่เข้าปฏิบัติหน้าที่
จะโดนพักใบประกอบการและโดนดำเนินคดีด้วย
ซึ่งเพศรัชกรแขวนป้ายคือเภสัชกรตัวจริง
อนุญาตให้แปะใบประกอบวิชาชีพในร้านขายยา
แต่ตัวเองเนี่ยไม่ได้มาปฏิบัติหน้าที่จริงครับ
หรือให้คนอื่นมาปฏิบัติหน้าที่แทนนั่นเองครับ
ถ้าคุณผู้ชมไปร้านขายยานะแล้วเห็นว่ามีป้ายชื่อของเพศรัชกรอยู่
แต่เจ้าตัวไม่อยู่เนี่ยอันนี้แจ้งได้นะ
ส่วนเช้านี้ครับใครใช้น้ำมันกลุ่มแก๊สโซฮอล์และยังไม่ได้เติมน้ำมัน
แม่ต้องควักกระเป๋าเงินเพิ่มแล้วต้องจ่ายเพิ่มขึ้นอีกลิตรละสี่สิบสตางค์
ขณะที่ดีเซลล่ะเป็นยังไงราคายังคงเดิมยังไม่เปลี่ยนแปลง
ซึ่งคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ผันผวนในปัจจุบัน
นักวิเคราะห์เองเขามองว่าการลดราคาน้ำมันครั้งก่อนที่เราเห็นกันมาเนี่ยนะ
มันจะเป็นครั้งท้ายแล้วต่อไปจะมีแต่ขึ้นมีแต่ขึ้นครับ
น่าจะพิจารณาปรับลดกำลังการผลิตราว หนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวันครับ